ดูความคืบหน้าเรื่องของรถทัวร์สองชั้น
ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้เสียชีวิตสิบแปดศพได้รับบาดเจ็บสามสิบสองคน
ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นญาติพี่น้องกัน

วันนี้นะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ได้นำศพของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีชาปนกิจศพ
โดยทำพิธีแบบโบราณคือลักษณะแบบเชิงตะกอน
เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณไปสู่สุขตินะคะ
วันนี้เนี่ยจัดพิธีพร้อมกันทั้งสิบเจ็ดศพค่ะ
จากทั้งหมด สิบแปด ศพนะคะ ก็แบ่งเป็น สอง จุดหลัก
ก็คือที่วัดดงกระยอมอุดมคุณตำบลห้วยโพห้าศพ
วัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบอีกเก้าศพ
ส่วนอีกสี่ศพนะคะทางญาตินำศพชาปนกิจเองค่ะ
ศพก็คือนายวิรุณตะกล้อง
ทำการชาปนกิจศพที่วัดชัยสุนทรเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
นายศรีไพรเผือดผุดญาติทำการชาปนกิจศพไปตั้ง
นาคมที่ผ่านมาส่วนอีกสองรายญาติจะทำพิธีชาปนกิจศพในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ
นางเรียนทานแวววาวชาปนกิจศพที่วัดดงกระยอมอุดมคุณ
ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาลสิน
นางสายทานสุธิชุมจะชาปนกิจศพ
ที่วัดดอนสนวนที่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
พิธีชาปนกิจศพก็จัดขึ้นหลังประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลไปสองวันสองคืนนะคะ
ใช้พิธีเผาบนเชิงตะกอนหรือเผาบนกองฟอน
เป็นพิธีแบบโบราณค่ะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูที่วัดดงกระยอมอุดมคุณกันก่อนนะคะ

ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จิตอาสาก็เคลื่อนย้ายศพออกจากสารา

ญาติพี่น้องนำสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้เสียชีวิต

เพื่อนำไปใช้ในพบหน้าเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
พิธีชาปนกิจเริ่มขึ้นประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน

ศพที่มีการชาปนกิจไปเมื่อบ่ายสองโมงนะคะ
ก็มีนางเพลินพิษจำปาศรีค่ะ
นางสาวโชติกาชัยกำบัง

นายโคสิตเพชรสังหาร
ในพิธีได้ทอดผ้าบังสกุลและนิมนต์พระสงฆ์มารับ

โดยนิมนต์พระสงฆ์จุดไฟเผาทีละศพนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน
มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
บางคนเป็นลมเลยนะคุณอริยา
โดยเฉพาะนายสัญชัยแดนวงอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ

ก็บอกว่าทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียภรรยาไปนะคะ
ครอบครัวของเขาเนี่ยเดินทางไปกับรถทัวร์คันนี้ห้าคน
ก็คือมีภรรยามีลูกชายลูกสาวพ่อตาแม่ยาย

ทำให้เขาต้องสูญเสียภรรยาและแม่ยายไปค่ะ ครับก็ยังทำใจไม่ได้ คือมันกระทันหัน ก็ คงต้องใช้เวลาสักหน่อย
รู้สึกตกใจเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ เรื่องแบบนี้มันจะมา ตกอยู่ที่ครอบครัวเรา ก็ ก็ยัง ทำใจไม่ได้ครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เดินทางไปเป็นประธาน
ในพิธีชาปนกิจศพอีกเก้าศพนะคะ
ประกอบด้วยนางนภาวันจำปาศรี
เด็กหญิงพันวดีถิตธนอม

เด็กชายธนาธินพลไกรสอน

เด็กหญิงปวีสุดาวังพิกุล
นางบุญชิตสิทธิชุมเด็กหญิงธนัญชนกขันทบูรณ์
และนางทองสอนปรีวิไล พิธีชาปนกิจที่นี่นะคะ
จัดตามประเพณีเผาศพกองฟอนเช่นเดียวกัน
ญาติพี่น้องเสียใจค่ะบางคนนี่ร้องไห้แทบขาดใจแทบเป็นลมนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่ากำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
โดยเฉพาะการเข้าไปฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ
ต้องไปดูแลสภาพจิตใจของญาติด้วยนะคุณอาริยาค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลาใช้เวลาเป็นเดือนในการฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ส่วนเรื่องค่าสินไหมค่ะก็เร่งรัดให้บริษัทประกันภัย

หลังจากนี้ก็ต้องจัดพิธีทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศล
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ
ให้แต่ละส่วนเนี่ยไปไปหาข้อมูลนะฮะว่าผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเนี่ยควรจะได้รับการเยียวยาอย่างไร
ตามหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปนะฮะค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะครับ
สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่จะดำเนินการก็คือเนื่องจากเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อ
โดยเฉพาะขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่ เรียกว่ารุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองกาฬสินธุ์
นายกเทศมนตรีตำบลห้วยโพนายเอกพงศ์ศรีโคตรก็บอกว่า
พิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตพร้อมกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทำให้ชาวบ้านทุกคนเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกคนไม่คาดคิดนะคะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าคนที่เสียชีวิตก็คือเป็นคนในพื้นที่เดียวกัน
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ใช่ต่างตำบลกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยหน่วยงานภาครัฐก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ก็มีหน่วยงานจากสำนักสาธารณสุขจังหวัดกาลสิน
ช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของจิตใจ
ส่วนผู้บาดเจ็บค่ะที่ส่งกลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
กาลสินหกรายตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
นางรัตนาพรทุมเกษรหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เล่านาทีระทึกให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ
ว่าการเดินทางขาไปเนี่ยคนขับขับรถดีนะคะ
แต่ก่อนเกิดเหตุเห็นคนขับรถ
เดินไปที่ประตูฉุกเฉินแล้วหนีเอาตัวรอดค่ะ
เชื่อว่าคนขับเนี่ยตั้งใจฆ่าลูกทัวร์
เพราะหลังจากนั้นรถก็เกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ
นอนพื้นเลย อืม แล้วแล้วคนที่วิ่งขึ้นมาเป็นยังไง นะ ว่าครับผมผมขับรถเข้าไปไหน คนคนขับรถมันวิ่งวิ่งไป
มันผ่านแล้วไปข้างหลังน่ะสงสัยมันจะไปออกไปออกข้างหลังไม่รู้ มันสิออกก่อนว่าจะมันเป็นหนัง คนขับ ค่ะ พอมาคิดได้มัน เลยคิดว่ามันสงสัยจะฆ่าพวกเราแน่ๆเลยไอ้คนขับรถ เห็นมันเห็น
คนขับรถมีคน เห็นไปสองคนแต่มีมีเห็นขับสองคนแต่ตอนไปอะขับช้ามาก
ตอนไปบอกเดียวเลยบอกครับ พวกเดียวเลยบอก ครับ ค่ะ

แต่จำไม่ได้ว่าคนคนไหนขับตอนไปตอนมา ขับช้ามากเออก็เลยบอกว่าเออขับรถแบบนี้ดีใช้ได้ อืมเนี่ยค่ะ ซึ่งเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาโดยเฉพาะจากทางบริษัทประกันเนี่ย
ผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภนายรัชโยธินมีพันลมก็บอกว่า
ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุในครั้งนี้เจ้าของรถทัวร์เนี่ยเขาทำประกันเอาไว้เป็นประกันภัยภาคบังคับนะคะ
จากบริษัทอาคเนประกันภัยอุบัติเหตุในครั้งนี้มีทั้งผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ผู้เสียชีวิต สิบแปด ศพเนี่ยรายละ หกแสนห้าหมื่น บาท ก็รวมเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน บาท
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สามสิบเอ็ด คน ตอนนี้สำนักงานคอปอภจังหวัดกาฬสินธุ์
เปิดศูนย์รับข้อมูลของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อให้ขอสินใหม่ทดแทนนะคะ
ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ ค่ะ ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็คือถ้าเกิดว่าญาติมีการเตรียมเอกสารแล้วก็ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว
ก็จะดำเนินการจ่ายให้ทันทีคาดว่า น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ก็คือวันอังคารนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะจากกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามก็มีการสั่งให้ตั้งคณะกรรมการ
หลักฐานต่างเพิ่มเติมแล้วหลังจากนี้เนี่ย
ก็เตรียมที่จะแจ้งเอาผิดดำเนินคดีเนี่ยนะคะกับ
ทั้งผู้ประกอบการ รวมถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับทางคนขับด้วย
โดยพันตำรวจพลตำรวจโทดำรงศักดิ์ ดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ก็ระบุว่าได้สั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหนึ่งชุด
ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาลสินเพื่อที่จะสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม
รวมทั้งจะมีการประสานกับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดกาลสิน
เพื่อที่จะตรวจพิสูจน์รถทัวร์คันที่เกิดเหตุอย่างละเอียดด้วยค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเร่งสรุปสำนวนคดีให้เสร็จภายในสองสัปดาห์
เพื่อที่จะแจ้งข้อหากับผู้ประกอบการเพิ่มเติม
โดยเฉพาะข้อหาไม่ตรวจสภาพรถตามที่กฎหมายกำหนด
และปล่อยให้พนักงานขับรถเสพสารเสพติด
ซึ่งก็เป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะคะ
ส่วนคนขับรถทัวร์ก็คือนายกฤษณะจุธาชื่น
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวไปส่งฟ้องฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็แจ้งข้อหาไป สาม ข้อหา
เบื้องต้นก็คือ หนึ่ง ขับรถประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

หลังจากนี้เตรียมจะแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
คือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งตอนนี้รอรอผลตรวจสอบ
จากทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชศรีมาก่อน

กำหนดความเร็วเอาไว้มีป้ายติดไว้ชัดเจน
ว่าให้ใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะแต่รถคันนี้เนี่ยเกือบแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ

ก็เลยหลังจากนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อนะคะ